คุณผู้ชมครับข่าวสำคัญข่าวแรกนี้นะครับ
เด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชกระแส
ขอบใจประชาชนชาวไทย
ที่ร่วมบำเพ็ญประโยชน์เป็นจิตอาสาและช่วยเหลือ
มหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบพิษ
ขณะที่ประชาชนจิตอาสาได้เสียสละแรงกาย
และทุ่มเททำความดีเพื่อในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ

สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชกระแส
ขอบใจประชาชนชาวไทย
ที่ร่วมบำเพ็ญประโยชน์เป็นจิตอาสา

พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช

และงานด้านต่างอย่างเต็มกำลังความสามารถ

เพื่อสนองพระมหากรุณาธิคุณต่อในหลวงรัชกาลที่เก้า
พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นที่รักของประชาชนไทยทั้งมวล
ขณะที่จิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ
ร่วมกันทาสีถนนแล้วก็ทำความสะอาด

สำหรับงานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบพิษ
ที่จะมีขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้
ซึ่งจิตอาสาทุกคนได้เสียสละแรงกายและทุ่มเทหัวใจทำดี
เพื่อในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ
รักท่านที่ท่าน ทำ ไว้ให้
ปวงชนชาวไทยทุกคนได้อยู่ดีนะคะ
แล้วก็ท่านก็รักประชาชนของท่านมาก
เราก็รักท่านเหมือน พ่อของเราเรารัก รักท่านมากทั้งสองพระองค์นะคะ
แล้วก็ ท่านก็

สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หน่วยพระราชทานและประชาชนจิตอาสา
เราทำความดีด้วยหัวใจทำกิจกรรมจิตอาสาปรับปรุงภูมิทัศน์และเตรียมพื้นที่สำหรับพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมาจนถึงหลังพระราชพิธีในสิ้นเดือนตุลาคมนี้ครับ